โซเชียลกันต่อเนื่องเลยนะคะผู้ที่ใช้ เฟซบุ๊ก
ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือว่าโดยเฉพาะช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ค่ะ
อาจจะเห็นข้อความแปลกที่มีคนโพสต์ต่อกันมานะคะ
เรื่องของการห้ามนำภาพไปใช้ซ้ำหรืออะไรต่างเหล่านี้

ว่าเรื่องนี้เป็นเพียงแค่จดหมายลูกโซ่อย่าหลงเชื่อเป็นอันขาดนะคะ
ตลอดทั้งวันที่ผ่านมามีรายงานค่ะว่าเครือข่าย เฟซบุ๊ก
มีผู้โพสต์ข้อความระบุว่าณวันนี้ สอง กรกฎาคม
เวลา ยี่สิบนาฬิกา ข้าพเจ้าไม่อนุญาตให้ เฟซบุ๊ก

สามารถใช้รูปภาพข้อมูลโพสต์ของข้าพเจ้า
ในอดีตที่ผ่านมาและในอนาคต
หรือทั้งหมดที่อยู่ในโปรไฟล์ของข้าพเจ้า
นอกจากนี้ก็ยังมีการระบุว่าสมาชิกเฟซบุ๊คทุกคน

มิฉะนั้นภาพของคุณอาจจะถูก เฟซบุ๊ก ดึงไปใช้โดยไม่

และที่สำคัญอย่าแชร์ข้อความนี้
แต่ให้คัดลอกแล้วก็นำไปโพสต์ใหม่ในเฟซบุ๊คของตัวเอง
และให้เปลี่ยนวันที่แล้วก็เวลาก่อนโพสต์
ซึ่งข้อความลักษณะนี้จริงนั้นมีลักษณะโพสต์
เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะในข้อความความหมายเดียวกันนะคะ

ก็ทำให้ผู้ใช้เฟซบุ๊คบางส่วนแตกตื่นตกใจ
แล้วก็คัดลอกข้อความไปโพสต์กันต่อกันจำนวนมาก
ขณะเดียวกันก็พบแล้วนะคะว่ามีข้อความภาษาอังกฤษ

ทางเฟซบุ๊กมีคำชี้แจงถึงเรื่องนี้มา

ใจความสำคัญบอกว่าอย่าหลงเชื่อข้อความที่ปรากฏ
เงื่อนไขการใช้งานได้อธิบายไว้อย่างชัดเจนทั้งหมดแล้ว
คุณยังคงเป็นเจ้าของเนื้อหาและข้อมูลต่างๆใน เฟซบุ๊ก ของคุณ
และสามารถควบคุมความเป็นส่วนตัวได้
หลังจากที่ไทยรัฐออนไลน์และหลายสำนักข่าวนำเสนอไป
ก็ทำให้ผู้ใช้งานบางส่วนคลายกังวลนี้แล้วนะคะ
ด้านนายปริญญาหอมอเนกผู้เชี่ยวชาญทางระบบคอมพิวเตอร์
และความมั่นคงปลอดภัยสารสนเทศบอกว่า
ข้อความที่ส่งต่อกันนั้นเรียกว่าฮ็อก
เป็นข้อความโคมลอยหรือว่าจดหมายลูกโซ่
ที่ถูกส่งต่อกันมาแม้จะไม่ใช่ไวรัส

เพราะการโพสต์หรือว่าแชร์ข้อความเป็นเท็จออกไป

การกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
สามารถควบคุมวิธีการแชร์ผ่านทางการตั้งค่าความเป็นส่วนตัว
และการตั้งค่าแอปพลิเคชันของตัวเอง
ถ้าหากไม่ต้องการให้เฟซบุ๊กนำเนื้อหาของผู้ใช้ไปเผยแพร่
หรือว่าลบเนื้อหานั้นออกไปเท่านั้นค่ะ
เมื่อก่อนถ้าจะเห็นก็เป็นอีเมลลูกโซ่แบบนี้เหมือนกัน
ถ้าจำกันได้ช่วงที่ฮอตเมลยังเป็นฮอตเมลอยู่
ส่งกันมาบอกว่าฮอตเมลจะปิดตัวบ้างจะเก็บเงินบ้าง

ใช่เห็นเหมือนกันวันนี้ยังงงอยู่เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น

เป็นแบบนี้นี่เองระมัดระวังกันด้วยนะคะเอาล่ะ